เอาชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทองเขาไม่สบายใจ

มีซุปตาเซเลปที่วัดแห่งหนึ่ง

สุดท้ายเจอจนได้โอ้โหหายไปตั้งสามวันสามคืนเต็ม
เจ้าโทนกลับมาแล้ว
นี่เจ้าโทน
แมวเซเลปกลับมายังวัดใหม่โคกมรุมตำบล
ม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองนี่แหละ เฮ้ยหายไปไหนอะ โอ้ยไป ซนที่ไหนมาเล่าเจ้าโทน ไปไหนมา
คือเจ้าโทนเนี่ยเป็นแมวตะเคียนสร้อยสุวรรณนะ
เขาว่ากันอย่างนั้นที่เราเคยเล่าให้ฟังไง
ว่าเป็นแมวที่มากับเจ้าแม่ตะเคียน
ทีนี้อยู่มันก็หายไปสามวันเต็มเลย
ชาวบ้านกรรมการวัดแล้วก็เหล่าบรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธา หวั่นไหวกันเลย
แมวหายแมวนำโชคหายทำยังไงดี
สรุปแล้วมันหายไปไหนล่ะครับช่วยบอกทีฮะ
ตอนนี้โทนกลับมาแล้วนะคะ คือว่ามันติดรถไหมคะ
ขายส้มโอไปอยู่วัดม่วงค่ะทางวัดเราก็เป็นห่วง
แต่ตอนนี้ถ้าใครอยากจะมาหาโชคหาลาบกับเจ้าโทนมาได้ทุกวันเลยนะคะ
วัดเราเปิดทุกวันนะคะ
ติดรถคนอื่นไปเนี่ยติดรถคันนี้ไป
โทนโอ้โหไปอยู่อีกวัดหนึ่ง
สุดท้ายก็กลับมายังวัดเดิมก็คือวัดใหม่โคกมรุมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายก็พามันกลับมาแล้วตอนนี้กรรมการวัดพ่อค้าแม่ค้าสลากที่นั่นดีใจครับ
ดีใจที่เจ้าโทนกลับมาเพราะอะไรรู้ไหม
โทนเนี่ยมันเป็นแมวนำโชคเขาว่าอย่างนั้น
สิ่งที่มันชอบมันชอบทำมากคืออะไรรู้ไหม
ไปนอนบนแผงสลากแบบนี้

ไปนอนแผงไหนแผงนั้นขายดิบขายดี
แม่ค้าก็เลยรักมันไง

ก็ว่ากันอย่างนั้นนี่พอนอนแผงนี้นี่ไม่ให้ไปไหนแล้วนะ

ทีนี้ต้องแบ่งสัมประธานกัน

กัน ต้องแบ่งค่าตัวให้ด้วย
เจ้าโทนมีค่าตัวเป็นปลาทู
ก็น่ารักดีเดี๋ยวรอดูว่าเจ้าโทนจะไปไหนต่อ